เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญของครอบครัวแม่ต้อยจากกรุงเทพมหานคร
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต

เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คนคนละข้อเท่านั้นเองนะครับ

ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรา

ต้อยโอกาสมาแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ต้อยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวจะมีเรื่องทั้งหมดมาตั้งคำถามเนี่ยห้าเรื่องด้วยกัน
ในห้าเรื่องนี้ เดี๋ยวแม่ดูเลยว่าเรื่องไหนที่แม่ถนัด

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองต่อธนภพ
เรื่องที่สามความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวงซิลิฟู

เรื่องแรกที่แม่ต้อยเลือกนั่นก็คือเรื่องขนมตาลครับ

เพราะว่าฉันทำทำเป็นนะจ๊ะ

ตอนที่บุ๋มกับบอลยังเป็นนักเรียนอยู่อะ
แม่ขายหนมตาลเสาร์อาทิตย์ก็เข็นไปขายกันตามหมู่บ้าน

มีใส่ไส้ขนมตาลสองอย่างจ้ะ

อร่อยทั้งคู่ครับทั้งขนมตาลขนมตาล
เอาละครับเกี่ยวกับเรื่องขนมตาลนะแม่ต้อยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมตาลอยู่ในนี้ก็คือพร้อมที่จะหยอดใส่ถ้วยนะคะ
มีถ้วยตะไลให้มีมะพร้าวทึนทึกมีซึ้งสำหรับนึ่งมีระคังให้
เดี๋ยวแม่จะต้องหยอดขนมตาลใส่ถ้วยตะไล
มะพร้าวทึนทึก เสร็จแล้วก็จะต้องมาเรียงใส่ซึ้งนี่นะฮะ
ซึ้งนี่มีกี่ชั้นนะครับแม่ สองชั้น
ชั้น ต้องการผู้ช่วยไหมล่ะวันนี้ ชั้นละยี่สิบถ้วย
งั้นขอเชิญเจ้าบอลมาเป็นผู้ช่วยคุณแม่ครับ
ก็คือบอลจะเป็นมือขูดมะพร้าว
โจทย์กติกาสำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ

และโรยด้วยมะพร้าวทึนทึกจำนวนสี่สิบถ้วย
ภายในเวลาสามนาทีครับ

แม่ขายขนมตาลมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วจ้ะ

แม่ก็หวนไปนึกถึงวันเก่า
ที่เราแม่ลูกช่วยกัน

ยกเรียงเลยยกเรียง
อย่าให้หกอย่าให้หก ขูดมะพร้าว
ถูก
เร็วเร็วเร็ว
แปด สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แม่มาหยอดแม่มาหยอด
น

ปิดฝาครบไหมครบไหมครบ
ไปสิ

ครบนะฮะ สี่ สิบเพราะว่าถ้วยเราเอาไว้พอดีเลย เอาละครับผมกำหนดไว้ว่าสามนาที จ้ะครบ สี่ สิบจ้ะ จ้ะ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ ขอให้โชคดีนะครับ

แม่ครับแม่ยังไม่หมดหน้าที่ แต่ เพียงเท่านี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เกิน สาม

น้องบุ๋ม แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบุ๋มขึ้นมาตอบ จ้ะ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องต่อธนภพความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
บ้านของเรา วงซิลลี่ฟูล

ขอให้โชคดีนะครับ ขอเชิญน้องบุ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ จ้า
บ้านหลังนี้บุ๋มอยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะ

จริงแล้วเป็นบ้านเช่าหรือว่าเป็นบ้านของเราเองครับ
เป็นเมื่อก่อนนี้เป็นโรงโรงสนุกเกอร์ค่ะแล้วแม่เขาก็มาซื้อให้อยู่กัน
เห็นบอกว่าพอคุณพ่อเสียไปก็เงินจากชาปนกิจด้วยอะไรด้วยอย่างนี้หรอคะ
ก็เลยเอาเงินตรงนี้มาซื้อบ้านหลังนี้ไว้เป็นของเรา
มันเป็นกระต๊อบอะ มันเป็นบ้านเลยจ้ะไม่มีเลขที่
บุ๋มผูกพันกับบ้านหลังนี้ไหม?
ก็ผูกค่ะ เพราะว่าคลอดลูกวันแรกก็มาอยู่ที่นี่เลย
ในบ้านหลังนี้เนาะก็แสดงว่าน้องแสนดีเนี่ยเกิดในบ้านหลังนี้ มันเป็นภาพจำของเขา นะครับ
บุ๋มครับเห็นว่าบ้านเราเนี่ยมีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่งด้วย
แก้วน้ำใบในรูปภาพนี้ บุ๋มเคยเห็นไหมครับ?

สิ่งที่เราจะถามคำถามอยู่บนแก้วใบนี้แหละครับ
บุ๋มสมาธิดีพยายามนึกดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปีคศที่ระบุอยู่ในแก้วใบนี้คือปีคศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ

ที่บ้านมีแก้วกระเบื้องประมาณห้าหกใบค่ะ
เดียว แล้วหนูกับแม่ก็ใช้มาทุกวัน
ทุกวันใช้มาเป็นเวลาสองสามปีแล้วค่ะ
พร้อมแล้วน้องบุ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สอง สองพันสิบห้าค่ะ
ตัวเลือกที่สอง สองพันสิบห้าครับ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับน้องบุ๋ม

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแสนดีเอ่ย

นั่นก็คือเรื่องต่อธนภพ
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง

ความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องแสนดีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แคนดี้นับเลขหนึ่งถึงสิบได้ไหมลูก
ไหนลองรับให้ลุงฟังหน่อยดิครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่แสนดีหนูรู้จักผักไหมลูก

แสนดีชอบกินผลไม้อะไรครับ กล้วย

แล้วได้กินหรือยังมานี่ได้กินยังลูก
อยากกินไหมเดี๋ยวให้ทีมงานหาไว้ให้นะลูกนะ
เอาละลูกคำถามเกี่ยวกับระดับชั้นที่หนูเรียนเนี่ยนะลูกนะ
ไม่ยากเลยเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้หน้าจอคำถาม
สมาธิดีนะลูกนะเดี๋ยวต้องตอบคำถาม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดจับคู่ได้ถูกต้อง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ในสมุดการบ้านมีรูปผลไม้เยอะแยะเลยครับ

แสนดี เลือกตอบตัวเลือกไหนนะลูก
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

แล้วเนี่ยชอบใครเป็นพิเศษไหม บอลบอกว่าติดตามมาตั้งแต่อัลบั้มแรก แล้วติดตามทุกอัลบั้มไหมครับ บอลก็คือได้ฟังได้ผ่านหูมา และเป็นนักร้องวงนี้ที่อยู่ในใจของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรวบรวมสมาธิให้ดีๆคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ชอบพี่โตเนี่ยครับ ครับ ก็ฟังทุกเพลงครับ ครับ ครับผม
ตัวเลือกที่หนึ่งไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ตัวเลือกที่สองนางฟ้า
ตัวเลือกที่สาม เมื่อรักฉันเกิด
ตัวเลือกที่สี่เพลงนี้เกี่ยวกับความรัก
ผมติดตามวง Silly Fools มาตั้งแต่ประมาณอายุ ยี่สิบ ครับ
ชอบเพลงแกล้งครับก็มีจิ๊จ๊ะมีทุกจริงแล้วทุกเพลงครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องบอลเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่เพลงนี้เกี่ยวกับความรักครับ
ขอให้โชคดีนะครับสี่ข้อครบแล้ว
เรามาลุ้นกันว่าครอบครัวของแม่ต้อยนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
ถ้าได้ในวันนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่นะครับ

ข้อนี้แหละจะได้เงินแสนหรือไม่
หอดขนมตาลใส่ถ้วยสี่สิบถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
ต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป